เนี่ยฮะ
ข้างทางนับสิบต้นนะฮะล้มลงมา
เนี่ยดูสิครับเป็นโดมิโนแบบนี้ฮะ
แล้วรถขับมาพอดีครับทับรถกระบาด
กำลังขับมาท่ามกลางฝนที่ตกหนักตลอดเส้นทาง
มันน่ากลัวมาก คุณคือเอาแค่มันล้มธรรมดาก็ว่า
น่ากลัวแล้วนี่ล้มใส่รถนะคะ ดูอีกทีนะฮะ มุมไกลๆจะมาก่อนมุมไกลๆมาก่อนเนี่ย
แล้วก็ดึงมาหมดเลย โอ้โหน่ากลัวมากครับ มาทั้งแถวเลยอะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนเพชรเกษมในพื้นที่บ้านเหนือหมู่หนึ่งตำบลครองท่อมใต้อำเภอครองท่อมที่กระบี่
ซึ่งเสาไฟล้มลงมากีดขวางการจราจรทุกช่องครับรถกระบาดนิสสันคันนี้สี่ประตูสีดำถูกเสาไฟทับเสียหายด้วย
โชคดีครับที่นางฟาริดาขาวเหลืองเป็นพนักงานการเงินการบัญชีของอบตห้วยน้ำขาวคนขับไม่ได้บาดเจ็บ
หลังจากเกิดเหตุการณ์ก็มีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วก็ตำรวจสภครองท่อมเข้าไปตรวจสอบให้การช่วยเหลือ
ฟริดาขับรถกระบะบอกว่าก่อนเกิดเหตุขับรถมาจากบ้านที่อำเภอกเกาะลันตาจะไปอบรมที่สุราชครับ
ระหว่างทางฝนตกหนักมากก็ขับมาไม่ได้เร็วอะไรมากนะฮะขับขับมาอยู่แต่พอถึงจุดเกิดเหตุ
เสาไฟฟ้าข้างทางล้มลงมาแบบนี้ครับพยายามเบรกแล้วแต่ก็ไม่ทัน สุดท้ายถูกเสาไฟล้มทับที่ด้านหน้ารถอย่างจัง
ตกใจรีบวิ่งลงจากรถก่อนแล้วก็โทรแจ้งตำรวจทันทีครับเพราะกลัวไฟฟ้าช็อตเนอะ
เสาไฟด้วยนะครับทางด้านของนายวุฒิชัยธรรมสิรินะฮะผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
แล้วก็ทำให้เสาไฟล้มจากนั้นสายไฟมันก็ล้างเสาอื่นอื่น
ตามไปด้วยเป็นโดมิโน่เลยส่วนกระบาดที่เสียหายนะฮะ
ทางด้านของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็จะชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมดด้วยนะครับ